ชายคนหนึ่งค่ะคือเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วย

ส่วนมือด้านซ้ายอุ้มไก่ชน

จากนั้นกลับรถก็คือการยูเทิร์นเนี่ยนะครับ
ไปตัดหน้ารถกระบะที่พุ่งมาด้วยความเร็วแบบนี้

รถกระบะพยายามเบี่ยงซ้ายหลบเหมือนกัน
แต่ว่าหลบไม่ทันจริงนะคะชนเข้าเต็มแรง

แต่ที่วิ่งขึ้นฟุตปาดไปก็คือไก่ฮะ
ใช่ค่ะสรุปสุดท้ายแล้วนะคะคนขี่รถจักรยานยนต์

แต่ว่าไก่นี่รอดแต่ว่าได้รับบาดเจ็บนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจุดกลับรถ
วัดชวดลากข้าวถนนกิ่งแก้วจับภาพไว้ได้นะคะ
ขณะที่นายสุดสาครวรศาสตร์

แล้วก็ไปตัดหน้ารถกระบะของนายปิยราธาวโร

ถูกรถกระบะชนและเสียชีวิต

เล่าว่าขับมาจากลาดกระบังจะไปบางปู
มาถึงจุดเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์คันนี้
ขับมายูเทิร์นแล้วก็ตัดหน้า
พยายามหักพวงมาลัยหลบเหมือนกัน
เลนซ้ายแต่ว่าไม่พ้นจริงค่ะ
ตำรวจสพบางแก้วแจ้งข้อหา
นายปิยราชคนขับรถกระบะขับรถโดยประมาท

เตรียมส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนไก่เจ้าหน้าที่ก็เอาขึ้นหลังรถไป
ได้รับบาดเจ็บก็คือขนหางหลุดกระจาย
แล้วก็ที่ขาเนี่ยเขาคือมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะเป็นรถยนต์
รถเก๋งคันนี้เข้าไปอยู่ในบ้านคน

รถเก๋งคันนี้เป็นของนางสาวรัชดีกรคล่องแคล่ว
เสียหลักไปพุ่งชนบ้านประชาชน
อยู่ริมถนนในตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองนครนายก
บ้านก็พังเสียหายรถก็พังเสียหาย
คนขับได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าด้านขวาเล็กน้อย
คนขับเล่าให้ฟังบอกว่าขับรถมาจากฉะเชิงเซา
มีรถสิบล้อขับคร่อมเลนมาก็เลยหักหลบ
ทีนี้ออกซ้ายสิคะเสียหลักไปพุ่งชนราวเหล็กกั้นริมถนนก่อน
ก็แหกเหล็กกั้นพุ่งไปชนบ้านเรือนอีก